ว่าก่อนหน้านี้มีข่าว

แต่ก็มีการสันนิษฐานกันไปกันมาว่าเป็นคุณโย

ล่าสุดนะคะก็มีดาราชายหลายคนเนี่ยค่ะเราไม่พูดถึงแล้วกัน
แต่คนหนึ่งที่พูดได้คือพี่ดีเจชาวโดนผลกระทบโดยตรงเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็มาที่ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละค่ะก็เลยมาเปิดใจว่า
ไม่ใช่พี่ไม่รู้จักปุ๊กกี้เลย
ที่สำคัญไม่เคยโอนเงินแล้วก็ได้รับผลกระทบ
คือตอนนี้งานก็โดนแคนเซิลไปหลายงานด้วย
ไปฟังความรู้สึกจากพี่เช้าที่โดนยัดเยียดเข้าหาตรงนี้ไปนะคะ

กับปุ๊กกี้เนี่ยไม่ได้รู้จักกันแล้วก็ไม่มีไลน์
ไม่เคยโอนเงินให้น้องแล้วก็ ไม่รู้จักบ้านไม่เคยไปบ้าน
มันก็โยงกันไปเรื่อยแล้วมันมีผลกระทบต่อพี่
ก็คือโดนแคนเซิลงานไปประมาณ สามสี่ งานแล้วตอนนี้

ถ้ามันไม่มีจริงก็อย่าเต้ากันนะครับ
เพราะว่าพี่ก็ไปสืบมาว่ามันเป็นอย่างนี้

ตำรวจก็ยังไม่ได้บอกว่ามีดาราเกี่ยว